คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งกันหน่อยค่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ใกล้กับที่คุณตังโมประสบเหตุตกเรือเนี่ยนะคะ
แล้วตอนนี้นะมันกลายเป็นมีอาชีพใหม่คุณสืบสกุล
มีคนแถวนั้นเขาเป็นแม่ค้ามาขายดอกไม้ช่อดอกไม้
เพราะว่ามีคนที่รักแตงโมเอาดอกไม้โดยเฉพาะดอกไม้สีขาว
ไปวางที่ท่าเรือเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
นี่วันนี้เข้าสู่วันที่สิบสองแล้วที่คุณตังโมจากไปเนี่ยนะคะ
กลุ่มแฟนคลับก็เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ
มาวางช่อดอกไม้แสดงความอาลัยที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ไปเจอกับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นแล้วตอนนี้ก็มาขายดอกไม้นะคะ
คุณตาวิพาดาคุณตาเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
คุณยายวิพาดานะคะเล่าให้ฟัง
บอกว่าที่ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายดอกไม้เนี่ย
หลังจากที่เห็นแฟนคลับนะมาดูสถานที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีการวางช่อดอกไม้เยอะบางคนก็ไม่ได้เตรียมช่อดอกไม้มา
ทีนี้คุณยายก็เลยไปซื้อมาจากปากคลองตลาดนะคะ
จัดเป็นช่อขายดีนะคะขายช่อละห้าสิบบาท
วันหนึ่งได้รายได้เป็นพันเหมือนกันนะคะ
ที่ช่วยให้ชุมชนมีรายได้นะคะแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณ
น้องไปสู่สุขติไปพบภูมิที่ดีเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้มันเป็นปัจจัย
ประชาชน ทุกๆคนที่นี่รักทุกคนน้องแตงโมเป็น น้องที่กตัญญูมากนะคะนะคะเขาเป็นคนดีขอให้สรุปขอให้เขาจับคน ที่คิดร้ายเขาให้ได้นะคะ แล้วแล้วจากกระแส
ข่าวทั่วไปที่ป้าได้เห็นเนี่ยป้ามั่นใจว่าน้องแตงโมเนี่ยเสียชีวิตจากอะไร น่าจะอุบัติเหตุนะ น่าจะเป็นอุบัติเหตุ ค่ะ
เราไม่เห็นในเหตุการณ์นะเราคิดอุบัติเหตุเนอะ

ค่ะ ไปตามกระแสข่าวมาเนอะฟังดู
แล้วนี่นักข่าวของเราเนี่ยก็ไปเจอแฟนคลับของคุณตังโมนะคะ
มาจากอายุทยาเลยนั่งรถประจำทางมา
มากันกับเพื่อนสองคนแล้วก็บอกว่าพอได้ยินข่าวรู้ข่าวเนี่ย
ก็อยากมาที่สถานที่จริงแล้วก็มาวางดอกไม้
แสดงความอาลัยพร้อมทั้งฝากถึงตำรวจด้วยนะคะ
อยากให้เร่งคลี่คลายคดีนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ